ศึกขาสั้นทะเลาะเดือดชักมีดแทง
ดับคาโรงเรียนเลยเหรอ ขาสั้นคือ ขาสั้น ขาสั้นก็ไม่เกินม.

เฮ้ยแทงกันตายเลยเหรอคุณผู้ชม
เหตุสลดที่ศรีสะเกดครับนักเรียนอายุสิบสี่ยกพวกตะลุมก่อน
ตะลุมบอลกันแล้วมีคนหนึ่งเอามีด
เอามีดแทงคนหนึ่งตายหน้าห้องเรียนแล้วแล้วเจ็บอีกสามครับ

คสองแปลว่ามต้น เออ มต้น โอ้โหนี่เหรอฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ไม่กรีดร้อนได้ไงเด็กโอ้โหเห็นเพื่อนนะครับ
แทงเพื่อนตายต่อหน้าต่อตาน่ะ

ขณะที่ครูก็พยายามนะครับเข้าไปช่วยเหลือพาส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้มีนักเรียนถูกแทงทั้งหมดนะครับสี่คนเหรอโอ้โห
คุณผู้ชมมีเด็กถูกแทงสี่คน เสียชีวิตตรงนั้นหนึ่งศพ
อายุสิบสี่ปีบาดเจ็บสาหัสอีกสองคนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอีกคนนึงครับ
ส่วนสาเหตุอะคือก่อนเกิดเหตุเด็กชายเอผู้ตายกับเด็กชายบีเป็นนามสมมุตินะ
หยอกล้อกันช่วงพักเที่ยงแล้วเล่นต่อยมวยกันอะ ต่อยมวยกันแล้วอาจจะบ้าพลังฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อืม
บ้าพลังต่อย เพื่อนแรงในรายงานข่าวบอกว่าเด็กชายเอเล่นแรงเกินไป ค่ะ
ทำให้เด็กชายบีคนที่กลับมาแทงเนี่ยโกรธแค้น กระทั่งเปลี่ยนคาบสิครับ
ช่วงเปลี่ยนคาบเรียนเด็กชายบีไปยกพวกมาหาเด็กชายเอที่อยู่หน้าห้องเรียนจะมาเคลียร์กันนะครับ
แต่ปรากฏว่าแต่ปรากฏว่าเคลียร์กันไม่ลงตัวครับ
เด็กชายบีเนี่ยยกพวกมาตัวลุมบอลมาต่อยเด็กชายเอกับเด็กชายบีนะครับ
แล้วเด็กชายบีชักมีดนะฮะชักมีดที่ติดตัวมาแทงเด็กชายเอหลายครั้ง
แทงเข้าหน้าอกแทงเข้าตามตัวเด็กชายเอล้มลงจมกองเลือดเสียชีวิตครับ
ส่วนเพื่อนของเด็กชายเอก็ได้รับบาดเจ็บไปด้วยเหมือนกันนะ
หลังเกิดเหตุครูเนี่ยควบคุมตัวเด็กชายบีเอาไว้นะครับ
แล้วแจ้งตำรวจให้มาควบคุมตัวไปดำเนินคดี
ซึ่งเด็กชายบียอมรับว่าใช้มีดแทงเด็กชายเอเสียชีวิตจริงนะครับ
เนื่องจากโกรธแค้นส่วนตัว ซึ่งตำรวจเนี่ยจะสอบสวนข้อเท็จจริงเพื่อดำเนินคดีต่อไปครับ โอ้
โอ้โหไปเอามาจากไหนลูก ไปเห็นมาจาก ไหน เออพกมีดมาด้วยเหรอ
ทำไมถึงทำรุนแรงแบบนี้ลูก
คือเด็ก ผู้ชายเวลาเล่นกันแน่นอนแหละมันมีเล่นชกต่อยหรือ ว่าเล่นแบบเล่นมวยปล้ำ แต่ก่อนเออแต่นี่พกมีดมา เออค่ะ อาอ่าจับแรงกันไปหน่อย โอ้โห มอต้น ใช่อันตรายมากเลยอะ คือจริงๆอะโรงเรียน
ต้องมีการตรวจอาวุธมีอะไรอย่างงี้ แต่พอเจอแบบนี้แล้วโอ้เป็นห่วงเป็นห่วงลูกหลานที่ไปโรงเรียนเหลือเกิน อ่า